แล้วคือสะสมมาเป็นหลายปี

ทีนี้พอสะสมมานานถึงขั้นวางมวยกันแบบในคลิปนี้เลยค่ะ
บอกว่าลูกหัวร้อนป่ะ บอก ไป บอกให้ ออกมา

กูเห็นมึงไป ไป

ปล่อย แม่

ไปเอาของถ้ามันทำอะไรเดี๋ยวแม่แจ้งความ เนี่ยค่ะ

ฝั่งผู้หญิงในคลิปเนี่ยเป็นคนนำมาโพสต์ระบายความอึดอัดใจบอกว่า
เจอเพื่อนบ้านรั้วติดกันหัวร้อนเข้ามาต่อว่าถึงหน้าบ้าน

แสดงว่าคนที่มาห้ามนี่เป็นคุณแม่
ทีนี้ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านเจ้าของคลิปที่อยู่ในหมู่บ้าน
นนภาวัน นนภาวันสามนะคะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ก็พบนางทัศนียาวิเศษสิริอายุห้าสิบปีที่เล่าบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่สี่กุมภาพันธ์
ขณะลูกชายนั่งสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้าน
เพื่อนบ้านหลังติดกันเนี่ยค่ะเดินมาต่อว่าลูกชายเรื่องสูบบุหรี่
แล้วทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางแล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ยติดยาหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันคือคุณแม่ก็พยายามเข้ามาห้ามปราม
ไม่ให้เหตุบานปลายแล้วก็เลยเข้าแจ้งความไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
แต่ว่าทางตำรวจสพบังใหญ่ไม่รับแจ้งค่ะ

แต่ทางฝ่ายคู่กรณีที่มีปัญหากันทางตำรวจกลับรับแจ้งความ
อันนี้คุณแม่เป็นคนบอกนะคะฟังเสียงของเจ้าของคลิปหน่อยค่ะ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

พอมาพูดตรงนี้เนี่ยผมยอมไม่ได้
นี่นะคะคำพูดสะกิดใจก็บันดาลโทษะเลยทีนี้
เขาบอกว่าหลังจากนั้นจริงแล้วคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
พยายามพูดคุยกันเพื่อปรับความเข้าใจกันแล้วนะ

เนี่ยค่ะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมรับผิด

ก่อนที่จะแยกย้ายกันบ้านใครบ้านมันเนี่ยนะคะ
ก็กลายเป็นปัญหาเรื้อรังของเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันนะคะ